ช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วก็สภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้
เราจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะคะ
ที่ไซน้อยนนทบุรีครูกศนบอกว่า
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมาก

เกิดมาไม่เคยเห็นเลยได้เห็นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
ใหญ่มากเลย โอ้

ล่ม

สานนะ แต่ผมผมเคย เออใช่อีสาน กับเหนือเนอะ

ได้ครับนับครั้งได้เลยแหละ
ไม่บ่อยไม่บ่อย เออ ค่ะ เออนี่

ปกติเห็นแล้วแหละฝนตั้งเขา

ว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยแล้วได้ยิน

ว่าพี่ออกมาดูสิลูกเห็บ

ตาเลยนะคะรู้สึกตื่นเต้นตื่น

ถ่ายคลิปเอาไว้ไว้เป็นที่

หนึ่งในชั่วชีวิตของคุณครู

ก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยนะนนทบุรี
นิดนึงก็จะกรุงเทพแล้วนะ นี่ บอกว่าอีก
นิดนึงจะเข้ากรุงเทพใช่ไหม พี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะข้างหลังเราเนี่ย ค่ะ
หมอลำสู้ชีวิตโดนพายุถล่มอันนี้ในกรุงเทพเลยครับ
เป็นคณะเสียงอีสานเห็นบอกว่าตอนตอนตั้งสเตจอะ
ตอนตั้งเวทีกันเฮ้ยฟ้ายังโปร่งอยู่เลย ค่ะ
เล่นไปได้ไม่กี่เพลงครับสภาพเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โหโกลาหลเลยคุณผู้ชม
น่าเชื่อเลยอะดอมบอกว่าก่อนที่จะตั้งเวทีนี้
คือฟ้าโปร่งใช่ไหม โอ้โห ใช่ครับพี่ปุ้ยฮะ
กำลังขึ้นเวทีแสดงแบบกำลังจะสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงเลย
หลายคนก็มารอกันอยู่อยู่ครับ
พายุมาลมมาฝนมาแบบไม่ทันตั้งตัว

กลัวว่าเดี๋ยวเต็นต์ปลิวแล้วเขาจะปลิวไปด้วยฮะ

เป็นวงดนตรีหมอลำคณะเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเอง
ตรงข้ามกับซอยเทียนทะเลสิบเอ็ดครับ
ย้อนไปเนี่ยตอนตั้งเวทีฟ้าสว่างจ้าปลอดโปร่งอยู่เลย
คนก็ดูแล้วเออท้องฟ้าแบบนี้น่าจะแสดงได้อย่างราบรื่น

โอ้โหช่วงค่ำพอตกค่ำเท่านั้นแหละแสดงไปไม่กี่โชว์ครับ
พายุมาแรงเลยตามมาด้วยฝนการแสดงก็ต้องยุติกลางคัน
แต่ยังเคราะห์ดีนะคุณผู้ชมฮะครั้งนี้เนี่ยเวทีไม่พังลงมาครับ
อุปกรณ์การแสดงก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก
มันจะมีพวกชุดการแสดงพวกชุดที่เป็นขนนก
พวกนี้ก็เปียกฝนไปนิดหน่อยนะครับ โอ้เนี่ย
พี่ดาวถึงบอกว่าตอนนี้สภาพอากาศไว้วางใจไม่ได้เลยนะคะ บางที ใช่ ฮะ

งานไหนจะมีงานกลางแจ้งก็ติดต่อน้องปุ้ยไปปักตะไคร้ได้

อ๋อแล้วโทษโทษอ๋อนะฮะ
เอาไปดูภาคใต้อากาศเขาแปรปรวนครับ
สุราธานีก็มีลูกเห็บเหมือนกัน

มันเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยแต่ลมแรงเหลือเกิน
บอก โอ้โหดอมโอ้ลมกระโชกแรงมากพี่เบิร์ต
และลมแบบนี้นะต่อให้ลูกเห็บมันเม็ดเข้าไป

โอ้โห เจ็บเจ็บแสบ

แล้วก็มีลูกเห็บตกตามมาด้วย

บอกว่าถ่ายในอำเภอเมืองสุราชธานี

จะเห็นว่าลูกเห็บมีขนาดปลายนิ้วก้อย

อยู่ภาคใต้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย

เกิดน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่นะครับ
ทั้งถนนสายสุราชภู

น้องภาคใต้ช่วงนี้ก็ฟังคำเตือน
จากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วยก็แล้วกัน นะครับ ครับ